ในพิธีเปิดงานสัมมนาทางความปลอดภัยทางถนนในภาคใต้ครั้งที่สี่ค่ะ

นะมันกำลังพริ้ว
คุณชนะพริ้วไหมคะคุณผู้ชมค่ะ
คุณชนะกับคุณตำรวจจราจรท่านนี้
ผมว่ามันไม่น่าจะมาเปรียบเทียบกันได้

แล้วดูลีลาของโอ้โหสุดยอด สุยอดไม่ธรรมดาจริงๆคุณตำรวจสวัสดีเลยค่ะ
เห็นลีลาแนวแบบจัดเต็มนี่นะคะต้องบอกเลยว่าเรียกเสียงฮือฮาเกลียวกราวปรบมือได้จากผู้คนทั้งห้องประชุมเลยนะคะ
งานนี้เรียกได้ว่ามีงานเข้าจริงๆอย่างที่บอกไปเพราะว่า สิบตำรวจตรีเนตรพิรุณสุขศรีนะคะตำรวจจราจรสังกัดสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ต
ภายในพิธีเปิดงานสัมมนาวิชาการความปลอดภัยทางถนนภาคใต้
ครั้งที่สี่องค์ความรู้สู่การปฏิบัติเมื่อช่วงเช้าวานนี้ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งก็มีผู้เข้าร่วมชมสัมมนากันหลายร้อยคนเลยนะคะ
ตำรวจตรีเนธพิรุณเขากล่าวขอบคุณเจ้าภาพที่เห็นความสำคัญ
และให้โอกาสมาแสดงความสามารถในครั้งนี้
ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นเวทีอย่างเป็นทางการนะคะ
และที่ผ่านมาก็ไม่เคยเต้นต่อหน้าคนจำนวนมากมายขนาดนี้

ต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดานะปกติแล้ว
แต่ดิฉันว่าถ้าเต้นกลางถนนเนี่ยคนเห็นเยอะกว่านี้นะ

รถที่สัญจรผ่านไปผ่านมาน่าจะเยอะกว่านี้
แต่ว่าอันนี้ก็คือถือว่าเป็นการขึ้นเวทีครั้งแรก
แต่ว่าก็ยินดีที่จะช่วยเหลือสังคม
ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีเวลาฝึกซ้อมอย่างจริงจังเท่าไหร่นะคะ
เนื่องจากว่าเขาต้องปฏิบัติภารกิจ
แต่ยืนยันเลยว่าทำเต็มความสามารถแล้วล่ะค่ะ
สุดยอดเลย
เดี๋ยวให้คุณชนะเต้นประกบอีกรอบ

เกิดมันอะไรมันลงมันหลุดขึ้นมาลำบากเลย

อะไรมันหายาก มันไม่หายากแล้วมันหมดแล้ว
รุ่นรุ่นนี้เลิกผลิต เก็บเข้าพิพิธภัณฑ์ ไปเลย นะ ทำไง นะคุณ
ดิฉันพยายามมากเลยนะ โอ้ยนี่ดูดูดูดูลีลาเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะไปไหน คุณจะไปไหนนั่งตรงนี้เดี๋ยวก็ไหลไปนู่นหรอก กระจกเหรอคะ โอเค